นี่เป็นเรื่องวุ่นที่เกิดขึ้นที่บุรีรำนะคะ

ที่เดินทางจากพื้นที่เสี่ยงแล้วก็กลับไปที่บุรีรำนะคะ
ก็โตเถียงกับเจ้าหน้าที่เพราะว่าไม่ยอมกักตัว
ในสถานที่ที่รัฐจัดให้
โดยให้เหตุผลบอกว่าไม่อยากปะปนกับคนอื่นค่ะ
นี่ค่ะก็เป็นเรื่องวุ่นที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะคะ
หลังจากครอบครัวนี้นะคะเป็นสี่คนพ่อแม่ลูกนะคะ

เขาเพิ่งเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรประการ
สมุทรประการก็เป็นพื้นที่สีแดงนะคะ
กลับไปที่ภูมิลำเนาในพื้นที่จังหวัดบุรีรำ
ซึ่งพอไปแล้วก็จะต้องไปรายงานตัวกับผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ต้องเข้ากักตัวที่ศูนย์กักกันตัวตามที่เขากำหนดเอาไว้
แต่ปรากฏว่าครอบครัวนี้ไม่ยอมกักตัวค่ะ
อ้างว่าสะดวกจะกักตัวที่บ้านของตัวเอง
เพราะว่าไม่อยากจะไปอยู่รวมกันกับคนอื่น
ก็เลยเกิดการโต้เถียงรุนแรงนะคะ
จนสุดท้ายเนี่ยครอบครัวนี้บอกว่าถ้างั้นกลับกรุงเทพก็ได้

เจ้าหน้าที่ในพื้นที่จะได้ไม่ต้องรับผิดชอบค่ะ
ท่านฉีดวัคซีนครบยัง ไม่ได้ฉีดครับจะไปฉีดแล้วเขาไม่รับเรื่องครับล่าสุดครับ

ครับนะครับ มันต้องเข้า
ตัวนะพื้นพื้นที่ที่รัฐกำหนด ขอยอมขอยอมกักตัวอยู่ที่บ้าน
มาคุยกันครั้งนี้ครั้งเดียว ครับก็ไม่ได้ว่าครับเออคุยก็คุยครับผมก็คุยครั้งเดียวคือกันนั่นแหละครับผมก็คุยทีเดียวนั่นแหละมันสามสี่รอบแล้วครับก็ไม่ได้ว่าหรอก แล้วครับ

ท่านก็ต้องเข้าไปกักตัวเหมือนเดิม
เนี่ยค่ะสุดท้ายเนี่ยครอบครัวนี้บอกว่า
ไม่อยู่แล้วถ้าอย่างนั้นนะคะก็จะกลับไปกักตัวที่กรุงเทพนะคะ

คือดูเนี่ยชุมชนเขาเข้มแข็งนะคือเขาไปกันหมดเลยนะ
หลัดกลุ่มงานความมั่นคงอำเภอนางรองผอโรงพยาบาล
นะคะเจ้าหน้าที่อบตทรัพยาผู้ใหญ่บ้าน
ไปกันหมดเลยคือเขามีกฎของเขาแบบนั้นนะคะ
คนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงจะเข้าชุมชนต้องไปกักตัวก่อน
เนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวลงไปตรวจสอบบ้านของครอบครัวนี้ค่ะ

ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามโคกสะอาดก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ

ถามญาติญาติก็ให้ข้อมูลบอกว่าทั้งครอบครัวเนี่ยกลับไปที่สมุทรประการแล้วนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเข้าไปตรวจสอบก็พบว่าครอบครัวนี้ไม่ได้ตรวจโควิด
หรือมีเอกสารยืนยันอะไรแล้วก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดด้วยค่ะ พอแต่เขากลับมาน่ะเขาไม่ได้ไปแจ้ง เขากลับมาก่อนวันหนึ่งที่ที่ก่อนเราที่จะรู้ว่าเขา มา จ้ะเองน่ะจะเสียใจเขาไหม ที่เขาจะไม่ออกไปเนาะคือไม่ ได้แจ้งผู้นำชุมชนเลย อืม
ขนาดมาอยู่แค่ไม่กี่วัน เขาก็เห็นมีคนออกไปอะไรอย่างนี้นะชาวบ้านเห็น มาอยู่แล้วก็มีการขับรถไปนู่นไปนี่ นั่นแหละเมื่อก่อนนะแต่แต่มาชุดนี้เองก็ยังไม่ได้กักตัวเขาเองเราก็ไม่รู้ ค่ะคือทางชุมชนเขาก็อยากจะให้ไปกัก ในที่ที่เขากำหนดไว้
เพราะว่าเกรงว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยจะไม่ได้กักอย่างแท้จริงนะคะ
บางทีขับรถออกไปนู่นไปนี่ก็เขาก็เลยวางแผนเอาไว้แบบนั้น
แต่ว่าก็ไม่สามารถทำตามได้นะสุดท้ายก็กลับแล้วนะคะ
ส่วนเจ้าพนักงานในระดับพื้นที่ก็จะต้องรายงานเรื่องนี้นะคะให้
ทางอำเภอหรือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิจารณา
ว่าจะมีมาตรการอะไรยังไงต่อไปนะคะ
แต่ถ้าท่านไม่ทำตามมาตรการคนที่เขาอยู่เดิม
เขาก็ไม่อยากจะให้ท่านเข้ามาเหมือนกัน
ก็พูดกันตรงนะฮะเอามาดู